เอาละครับไปต่อกันที่สสมงคลกิจนะฮะ
ท้าต่อยนายก ท้าต่อยนายกผ่านโลกออนไลน์เลย ค่ะ
แล้วบอกว่าใครแพ้ลาออก
นะฮะเอาไปดูความเรื่องคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะครับ
สสมงคลกิจนะครับโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าเป็นทางออกประเทศไทยโดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อ

ท้าพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ชนะจะเป็นนายกต่อ
แต่ถ้านายกแพ้ต้องลาออกอย่างเดียว
นี่แล้วดูดูทีมกราฟิกเราดูสิ

ท่านนายกยังไม่รู้รู้เรื่องหรือเปล่า

โอ้โหมีการบอกน้ำหนักด้วยว่าเป็นรุ่นเท่าไหร่
เป็นรุ่น เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ กิโลกรัมนะฮะคุณผู้ชมครับ
ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

นะครับ คือทำไมมีความคิดแบบนี้

พรฮะตัดเรื่องอื่นออกให้หมดนะ

แต่อายุผมได้

พี่เต้คุณจะไปท้านาย

ก็ โอ้โหข้อความ

ให้คุณศิระพูดแล้วกัน ค่ะ อ่านยากเหลือเกิน นะครับก็เพื่อว่าเห็น

เป็นไงฮะ เป็นไงครับ

มาว่ากันนะเรียกพี่

เคยท้าแล้วเป็นไงฮะ นี่นะฮะ
ฟันดีเก็บไว้กินข้าวดีกว่า

นี่ครับผมบอกแล้วจะไปท้าท่านนายกต่อยผ่านคนนั้นให้ได้ก่อน
ขึ้นกราฟิกจังเลยนี่ฮะศึกมวยคาดเชือกครับนะฮะสนามมวยลุมพินี มาอีกมาอีกกราฟิกเรา
น้ำหนักรุ่น เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ กิโลกรัมนะฮะ
ก็ขอให้มันเป็นเพียงเรื่องตลกทางการเมืองก็แล้วกันนะฮะเรื่องนี้ครับ